เลือกตั้งครั้งที่แล้วเกิดสสปัดเศษจำนวนมาก
แต่คราวนี้ปรับใหม่สสห้าร้อยคนเท่าเดิม
แต่เป็นสอสอแบบเขต สี่ร้อย คน
และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน
โดยจะใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ
ใบแรกกาสอสอแบบแบ่งเขตคือ

ใบที่สอง กาสสแบบบัญชีรายชื่อ

ความจริงระบบการเลือกตั้งครั้งนี้

เพราะเราใช้ระบบเลือกตั้งสองใบ
มาตั้งแต่การเลือกตั้งปี สี่สี่ สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสี่
แต่มาสะดุดเหลือบัตรใบเดียว
เมื่อเลือกตั้งคราวที่แล้วเท่านั้น
วิธีการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ
จะทำให้ประชาชนมีอำนาจตัดสินใจได้กว้างขึ้น
หมายความว่าได้เลือกคนที่รักและได้พักที่ชอบ

กาคะแนนให้นายเอจากพักดี
ส่วนใบที่สองสอสอบัญชีรายชื่อ
อาจกาคะแนนพักซีเป็นต้น

การคำนวณหาจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
ก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนคราวที่แล้ว